ไข่ไก่ค่ะมาถึงวันที่ไข่ไก่ราคาแพงที่สุด
ราคาสูงสุดเป็นประวัติการแล้วนะคะ

วันนี้เพิ่งกินข้าวกะเพราไข่ดาวไปเลย

ส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากเรื่องของข้าวของราคาแพง

เมื่อวานนี้เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ออกประกาศ
แจ้งปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม สิบ สตางค์ต่อฟอง
จากฟองละ สามบาทห้าสิบ สตางค์

ไข่ไก่คละและไข่ไก่ทุกเบอร์
ราคาปรับขึ้นอีกแผงละสามบาท
ปีนี้ไข่ไก่มีราคาปรับขึ้นลงทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง
รวมแล้วเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้น แปดสิบ สตางค์
ขายอยู่ที่ฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ฟองละสามบาทหกสิบสตางค์
ถือเป็นราคาที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ

ฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ที่สุพรรณบุรี
ไปคุยกับคุณชัยพรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
เป็นกรรมการสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่

บอกว่าสาเหตุมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ต้นทุนต้นทุนราคาแม่พันธุ์ไก่ไข่และอาหารสัตว์
มันเพิ่มสูงมากมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ก็เลยต้องปรับราคาขายไข่ไก่ตาม
ปัจจุบันราคาอาหารสัตว์มันแพงมาก
ราคาอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นกว่า
แม่พันธุ์ไก่ไข่ราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัว
คือราคาขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับต้นปี
นี่ยังไม่รวมต้นทุนค่าขนส่ง
ความเสี่ยงต่างที่ผู้เลี้ยงต้องแบกรับ
ราคาไข่ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ปรับขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ

ส่วนเราก็ต้องมันก็ต้องกินมันจะทำยังไงได้
ใช่ค่ะมันเป็นอาหารหลักอะค่ะไข่
ข่าวไข่ดาวไข่เจียว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไข่อย่างเงี้ย